ได้เห็นคุณณเดชน์ขอคุณยาย่าแล้วใช่ไหม ใช่

ครับหนุ่มใหญ่ก็ต้องเล่นใหญ่แบบนี้ฮะ คนมารอดูกันอยู่ว่าจะจบยังไง
โอ้โหแล้วตัวเจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวก็ไม่รู้มาก่อนด้วยนะเห็นมาว่าตอนไปเนี่ยบ่นบ่นอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านเหลือเกิน สุดท้ายเจอเซอร์ไพรส์แบบนี้ครับ อ่า ครับ
แล้วไหนจะทีมโดรน สามร้อยลำฮะคุณผู้ชมที่ใช้ในการขอแต่งงานครั้งนี้สามร้อยลำบังคับให้คิวกันเป๊ะหมดเลยฮะ โอ้โห ครับ
นี่ นับถอย หลังนะ ดูดินับถอยหลังอะ สุดยอดอะ อืม คือไอ้จังหวะนี้คนข้างหลังก็ยังไม่รู้นะ เออ
คนข้างหลังก็ยังไม่รู้นะเขาจะขอแต่งงานกันอะ พอนับถอยหลังปุ๊บเป็นอะไร นี่ปั๊บ โอ้ เป็นกล่องใช่ไหม
กล่องใส่แหวนนะฮะ โอ้นี่แบบเปิดกล่องมาใช่ไหมแล้วนี่มีแหวนอยู่ข้างใน โอ้โห แต่ชอบไอ้ตอนสวมนิ้วนะ ใช่ ยอดจริงๆ
นี่ไงยังถามแบบยังคุยเลยโหนี่จ้างมาแบบนี้นี่จ้างแพงไหมเนี่ยแล้วโดรนมาบินแบบนี้โอ้แล้วเป็นรูปหัวใจแบบนี้ก็น่ารัก
มากถ่ายรูปเนอะสวยเลยอะ เออแต่ว่าทีมโดรนทีมนี้ครับ ครับ
คือเขามาบินแปรอักษรในโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองชุมพรทุกคืนอยู่แล้วนะ เออ เหรอ
แล้วว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตเขาก็พูดออกไปเล่นๆพูดกับทีมโดรนนะ
มาช่วยผมหน่อยจะ เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะ เออคือตัวเขามีแผนจะขอแฟนสาวแต่งงานพอดี อา อา
ค่ะ เฮ้ยแล้วเขาจริงจังมากนะ ไม่นึกว่าทีมงานก็บ้าจี้นะ เออเล่นด้วยฮะ
ทีมงานก็เล่นด้วยทีมโดรนเนี่ยก็เลยมาช่วยซะเลยฮะ โอ้โหเก๋จริงๆ
ดูแบบนี้แล้วแบบฟินมาก ครับ มีค่าใช้จ่ายไหมพี่ทีมโดรนมีค่าใช้จ่าย
อยากรู้เรทใช่ไหม คืออยากจะรู้เรทเผื่อว่าเออน้องผมคนคนอื่นเออเผื่อจะแต่งจะตึง
ผมจะพี่พี่ลงทุนให้ได้นะ เหรอ น้องคนนี้ก็อยากแต่ง อยากแต่งกับคนเดิมนั่นแหละ
แต่ก็แบบเอออยากแบบมีบรรยากาศอย่างเงี้ยบ้าง โอ้ยของเธอสุดแล้วอันนั้นนะครับ